เขาบอกว่าชาวบ้านลุ้นกันใหญ่เลยนะเพราะว่าเห็นงูจงอางสองตัว
มาเกี้ยวพาราสีกันอยู่กลางถนนค่ะ โอ้โห
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ นี่อุ้ยอุ้ยอย่างนี้เลย แต่อย่างนี้นะต้องบอกไว้ก่อน
ลักษณะแบบนี้หลายคนเห็นเขาก็เชื่อว่าเป็นการเกี้ยวพาราสี

แต่บางคนเขาก็บอกผมว่าไอ้แบบนี้มันเหมือนมันสู้กันมากกว่า
มีสองปัจจัยสองเหตุผลซึ่งตอนนี้นะคะ

อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะบนคีรีวง

ชาวบ้านเขาแตกตื่นตกใจคุณเห็นไหมที่ท้ายคลิปฝั่งนู้นนะคะ
เห็นคนยืนมองอยู่ฝั่งนี้ก็ถ่ายคลิปกันอยู่
คือจะไปช่วยก็ไม่รู้จะไปช่วยยังไง
ก็เลยยืนดูอยู่ห่างนี่แหละคุณผู้ชม
ชาวบ้านหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่า

มาแบบนี้น่าจะมาให้โชค
ก็ยืนวิเคราะห์กันไปแล้วค่ะว่าจะไปตีความยังไงดี
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว
จะได้ไปเสี่ยงโชคได้ทัน
ส่วนเหตุผลเนี่ยอย่างที่คุณชนะได้บอกไปตั้งแต่ต้นว่า
อาจจะเป็นการแย่งชิงความเป็นใหญ่

ท่านใดที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านงู
บอกเราหน่อยบอกเราหน่อยมันจะได้คลายสงสัยสักที
เกตยังไงดีแล้วงูตัวผู้ตัวแม่มันดูกันยังไงแบบไหน

โอ้มันน่ากลัวนะมาทั้งสองตัวอย่างนี้